กินวิตามินกินคอลลาเจนออกกำลังกาย
ดื่มน้ำเยอะแต่ทีนี้สาววัยสิบเก้าปี
ที่บุรีรำค่ะคุณผู้ชมเธอเหมือนกับ
ซื้อไอ้แคปซูลเป็นยาผิวขาว

ด้านในมากินครับมากินอยู่ระยะเวลาหนึ่งอะค่ะ

กำลังจะเป็นว่าที่นักศึกษาคณะเภสัช

ผลตรวจฉี่ออกมาเป็นสีม่วง โอ้โห

แล้วมันก็มีผลต่อการมอบตัวแล้วก็เรียนต่อไง
นี่คืออนาคตของน้องเลยนะคะ

นำเรื่องนี้นำหลักฐานการตรวจร่างกายเนี่ยค่ะ

พร้อมกับนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ผู้สื่อข่าวดู

ก็มีการนำเอกสารต่างๆการตรวจร่างกาย

ส่วนนี้คือกระปุกของยาขาวค่ะยาขาว
ที่ลูกสาวเนี่ยซื้อมากินเป็นระยะเวลานานแล้วแหละ
ทีนี้เธอบอกว่าเอาจริงๆถ้าลูกไม่ได้สอบติดเภสัช
ก็คงไม่ได้ไปตรวจร่างกายและก็คงไม่รู้ว่า
ในร่างกายมีส่วนผสมเหมือนสารยาเสพติดอยู่ในร่างกาย
ทีนี้เบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมทีนี้เบื้องต้นเนี่ย
เหมือนกับทางด้านของลูกสาวเองก็ไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ปรากฏว่าเจอสารแบบนี้ก็พยายามถามคุณหมอ
ว่าออกใบรับรองให้ได้ไหมคุณหมอก็บอกว่า
มันออกใบรับรองไม่ได้หรอกนะถึงแม้ว่าจะต้องไปเรียนต่อ
เพราะว่าสารชนิดนี้มันสารเดียวกันกับยาบ้าเลย
แล้วมันผสมอยู่ในปัสสาวะก็ออกให้ไม่ได้
ลูกสาวก็ไม่มีใบที่สำหรับไปการมอบตัวเข้ามหาวิทยาลัยต่อไม่มีเลย
ทีนี้คุณแม่ก็เลยเหมือนมานั่งวิเคราะห์กันกับลูกสาวว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เบื้องต้นลูกสาวกับแม่มั่นใจเลยนะคะว่า
เป็นเพราะว่ากินยาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไอ้ผิวขาวตัวนี้แหละ

เพราะว่าที่ผ่านมาคุณแม่เชื่อมั่นในตัวลูกสาวมาก
ลูกสาวเป็นเด็กดีเรียนดีตั้งใจเรียน
ไม่เกเลไม่เคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างแน่นอน
ตอนนี้คุณแม่แล้วก็ลูกเนี่ยเครียดมากเลยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมอบตัววันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้และอีกไม่กี่วัน
ประเด็นคือใบรับรองผลการตรวจร่างกายยังไม่มีเลยแล้วจะไปมอบตัวยังไงอนาคตที่จะเรียนเภสัชเนี่ยโอ้โหมันก็แบบความหวังแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มากเนี่ยคุณแม่ก็ตัดให้ดูสารด้านในทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าในออนไลน์เนี่ย
มันมียอดการสั่งซื้อไปกว่าหนึ่งล้านกระปุก
คุณแม่บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนที่สั่งซื้อไปกินเขาจะรู้ไหม
ว่ามีสารส่วนผสมของตัวเอมฟาตามีนเนี่ย
หรือว่าสารยาบ้าเนี่ยในซองในแคปซูลเนี้ยกินเข้าไป
ร่างกายก็จะแบบปัสสาวะเป็นสีม่วงหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ลองฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ มันเกิดจากความไม่รู้ของเด็ก แล้วก็ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเขาจะใส่ลงมาในอาหารเสริมให้เรากิน สิ่งที่เรากินเข้าไปน่ะ เรากินด้วยความไว้ใจ แต่เขาเหมือนกับ เขาเรียกอะไร เอ่อ ไม่ไม่บริสุทธิ์ใจขาดความ
ซื่อสัตย์ในวิชาชีพของตัวเองอะค่ะที่ทำของออกมาแบบนี้ให้คนได้กินแล้วเกิดปัญหาอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าใครจะโดนเหมือนเราบ้าง
นี่แหละค่ะและที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ตัวในผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยาขาวเนี่ยมีเลขทะเบียนออยชัดเจน
มีแหล่งที่มาชัดเจนแต่ทำไมมันถึงมีส่วนผสมสารอันตรายอยู่ในนั้น
คุณแม่เชื่อแบบนี้นะเชื่อว่าไอ้สารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในแคปซูลยาขาวอย่างแน่นอน
ทีนี้คุณแม่แล้วก็ลูกสาวก็มีการส่งเรื่องนี้ไปให้ทางคนขายดู
เหมือนส่งไปคุยไปถามไปเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยไปตรวจปัสสาวะแล้วมันออกมาเป็นฉี่สีม่วง
ทีนี้คนขายก็มีการยืนยันแค่ว่าผลิตภัณฑ์นี้คือของจริงปลอดภัยไม่ใช่ของปลอม
คุณแม่โอ้โหหัวจะปวดมือกำขมับเลยอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงต่อเพราะว่าเดี๋ยววันที่สามสิบเนี้ยลูกจะต้องไปมอบตัว
แต่ผลตรวจร่างกายไม่มีแถมตรวจปัสสาวะออกมาเป็นสีม่วงเพราะว่ากินยาขาวเข้าไปคุณแม่เชื่อแบบนั้น
คงต้องร้องเรียนไปยังสคบ นะฮะแล้วก็ ให้เรียกผลิตภัณฑ์พวกนี้ไปตรวจสอบว่ามันมี สารตั้งต้นของยาบ้าไปอยู่ในสารที่มันเป็นยาขาวได้อย่างไร นั่นน่ะสิคะ เออ
ถูกต้องเพราะคนกินไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นยาบ้านมันอันตรายมากเลยนะ
และถ้าสมมุติว่าตรวจสอบดูแล้วมันมีส่วนผสมของสารนั้นในแคปซูลยาขาวจริงๆนี่เรื่องใหญ่นะ
คนขายอาจจะไม่ทราบแต่ว่าต้นทางคือการผลิตเนี่ยมันผิดพลาดได้อย่างไรต้องไปตรวจสอบนะครับ